ที่มีการเผยคลิปออกมาว่ามีหมอผีเนี่ย
มาทำพิธีไล่ผีที่มาสิ่งพระ
ทีนี้มีอีกแล้วออกมาอีกหนึ่งคลิปนะคะ
เป็นพิธีถอดของหรือว่าเป็นการไล่คุณสัย
มนต์ดำที่มาสิงพระเหมือนกัน
เพราะว่าพระก่อนหน้านี้ไป ลดน้ำมนต์
ไปทำพิธีปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้กับชาวบ้าน
เขาก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้กลับเข้ามาสิ่งในตัวพระ
ก็เลยต้องทำพิธีไล่สิ่งเหล่านี้ออกไป

จับศีรษะของพระเลย จับขณะทำพิธีเลยนะคะ ยังไม่จบแค่นั้น ยังมีคลิปชายที่แต่งกายคล้ายฤาษีทำพิธี
คล้ายกับรดน้ำมนต์ให้พระด้วยอะไปดูหน่อยค่ะ อ๋อ หลายคนก็สงสัยนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นพิธีอะไรนะคะทีมข่าวไปตรวจสอบให้แล้วค่ะ
คุณทีมข่าวไปตรวจสอบแล้วเนี่ยตอนแรกผู้ที่นำคลิปนี้มาโพสต์เนี่ย
อ้างว่าเป็นการทำพิธีไล่ผีออกจากพระแต่จริงแล้ว
เป็นการทำพิธีถอดของหรือไล่คุณสัยมนต์ดำออกจากตัวพระ
อ่าไล่คุณสัยมนต์ดำออกจากตัวพระของสำนักฤษี
ชื่อว่าสังทองงอกคำอยู่ที่จังหวัดกาลสิน
โดยทางฤษีสังทองอ้างว่าพระรูปนี้มาจากอำเภอหนองบัวแดงที่จังหวัดชัยภูมิ
ปกติเป็นพระทำพิธีรดน้ำมนต์สะดอกเคราะห์ไล่สิ่งชั่วร้ายให้กับชาวบ้าน
แต่ไม่รู้ทำอีท่าไหนค่ะเกิดพลาดขึ้นมาถูกลมเพลลมพัด
ทำให้คุณสายมนต์ดำที่ออกจากตัวชาวบ้านเข้ามาสิงในตัวพระ
ทำให้พระนอนไม่หลับเจ็บป่วยเหมือนจะคลุ้มคลั่งตลอดเวลา
จึงต้องให้ฤษีสังทองมาถอดของออกให้นะคะ ก็เช่นเดียวกับคลิปที่มีปรากฏออกมาก่อนหน้านี้
ที่มีพระสงฆ์สองรูปอะค่ะกำลังนั่งสวดมนต์แล้วก็ตัวสั่นเหมือนถูกผีสิง
แล้วก็มีพระอีกรูปยืนอยู่ใช้มีดดาบจี้ไปที่ศีรษะ
แล้วก็ตามลำตัวของพระเนี่ยค่ะคลิปก่อนหน้านี้
พร้อมทั้งมีเสียงตะโกนบอกให้ปล่อยออกมาเร็วๆคือตะโกนแบบนี้เป็นระยะระยะ
ซึ่งก็เชื่อว่าเป็นพิธีถอดของล้างคุณสัยของสำนักฤาษีสังทองเช่นเดียวกันนะคะ
เห็นคลิปนี้แล้วต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่ผิดกฎหมายอะค่ะ

หรือไม่นั้นที่พระเนี่ยจะไปนั่งไหว้ แล้วก็ให้ฤษีเนี่ยนะคะ
มาทำพิธี เดี๋ยวก็ต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ อืม
ในการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการหลังจากนี้ต่อไปนะคะมันก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งความเชื่อแหละ
เรื่องของคุณสัยมนต์ดำลมเพลลมพัดกันไปนะครับ